ลูกไม้หล่นใต้ต้นมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
พ่อสะสมอาวุธ
ลูกชายก็สุดค้ายาค่ะ โอ้โห
มาแบบนี้เจอแบบนี้ลองดูหน่อยละกันค่ะ
ปืนกี่กระบอกกี่กระบอกเนี่ยของพ่อ
ยาเสพติดจะเป็นพันเม็ดมั้งของลูกชาย
นี่เจ้าหน้าที่กำลังดูอยู่ค่ะ
ปืนออโตเมติกปืนลูกโม่ปืนไทยประดิษฐ์หกกระบอก
อันนี้คือแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ

ลูกขายยา แมกกาซีนหกอัน ซองปืนสี่อันโอ้โห ครับ
กระสุนหลายขนาดรวมสองร้อยสามสิบเจ็ดนัด
ยาบ้าอีกเจ็ดร้อยหกเม็ดไอซ์อีกแปดจุดห้ากรัม

ของกลางนะที่ตำรวจสืบสวนสพรัฐนาธิเบศ

ยี่สิบสี่ เฮ้ยเดี๋ยวพอนั่งคู่กัน

ดูอายุไม่ต่าง
ห่างพ่อสี่สิบลูกยี่สิบ
นี่คุณผู้ชมลูกยี่สิบเอ็ดฝั่งซ้ายเนี่ยนะ

ฝั่งขวาคนนี้เสื้อน้ำเงินเสื้อกลม
คุณพ่อคุณพ่อกฤษดาเดชพรศักดาค่ะ

ใช่ผมนี่แหละเป็นเจ้าของอาวุธปืน
ผมนี่แหละเป็นเจ้าของเครื่องกระสุนปืนทั้งหมดครับ
ส่วนลูกลูกนายเกียรติศักดิ์เนี่ยนะ

นี่นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเลย
ก่อนหน้านี้ชุดสืบเขาจับกลุ่มผู้ค้า

ขยายผลซ้อนแผนจับได้พร้อมของกลาง
ทีนี้หลังจากนั้นคุมตัวไปค้นบ้าน

เจอพ่อและสะสมปืนสภาพพร้อมใช้งาน

เฉยใจมันรักใจมันชอบไม่ได้เอาไปยิงใครซะหน่อย
แล้วเดี๋ยวดูนะพ่อเขารู้ไหมว่าลูกเขาขายยา
มานานยังสะสมมานานยัง นานแล้วใช่ไหมไปก่อเหตุอะไรมาบ้างปะ นาน ไม่
เรารู้เรื่องว่าลูกชายไปทำอะไรบ้าง ผมไม่รู้ครับผมเคยห้ามครับ ตกงานครับ ครับภาระเยอะ เคยห้ามแล้วใช่ไหม ตกงาน แล้วพ่อรู้เรื่อง

ไม่รู้แต่ผมเคยห้ามแล้วครับเอ๊ะไม่รู้แล้วห้ามยังไงนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมลูกเนี่ยยืนยันว่าขายยาคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวนะ
สั่งของกลางมาจากเอเย่นแล้วก็สั่งผ่านแชทไลน์นี่ทำมาแล้วสองครั้ง
ต้องทำเมื่อกี้ที่เขาบอกไงขาดสภาพคล่องใช่ไหม
แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกอีกสองคนก็เลยต้องไปก่อเหตุแบบนี้ต้องขายยาแบบนี้
ซึ่งตำรวจก็แยกดำเนินคดีนะพ่อก็โดนเรื่องพรบออาวุธปืน
ลูกโดนเรื่องยาเสพติดให้โทษก็คุมตัวเข้าห้องขัง
เตรียมส่งฝากขังศาลพร้อมกันค่ะ อืม